นี้กันบ้างนะคะต้องบอกว่าเลือดพ่อเนี่ยแรงจริงนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูซุปตารุ่นจิ๋วรุ่นลูก
แต่ว่าก๊อปปี้คุณพ่อมาแบบเต็มโดยเฉพาะความสามารถ

บ้านนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ให้เสียชื่อจริงนะคะ
ทายาทฝาแฝดของคุณหมอสมิทค่ะอารยสกุล
หรือว่าหมอโอ๊คนะคะคุณผู้ชม
ใครจะคิดว่าพี่น้องฝาแฝดอลีอลันนะ
นอกจากจะเล่นของเล่นตามวัยแล้ว
อีกหนึ่งกิจกรรมคือสิ่งนี้สอนเรื่องกายวิพากษ์

นี่คือแววมาแล้วนะคะตามคุณพ่อมาแล้ว
ยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนิดนึงแล้วกันนะคะ
อะไรนะ เชอรี่ฉันก็งง

ไม่แต่จะบอกว่าแค่
เด็กสมัยนี้มันฉลาดมากเลย

น้องเจื้อยแจ้วมากเลยเขาบอกว่า

อาจจะเป็นอาจารย์หมอเลยก็ได้นะ

ฝาแฝดบ้านนู้นฉายแววคุณหมอกันคุณผู้ชมค่ะ
มาดูฝาแฝดบ้านนี้หน่อยบ้านที่คุณพ่อเขาเป็นแรปเปอร์

ลูกไม้จะไปไหนเสียนะคะก็ตกอยู่ใต้ต้นนี่แหละค่ะ
ทั้งบีน่าบลุ๊กลินลูกพ่อเวย์บอกเลยคู่นี้ออร่า
ในการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวจริงแล้วเฉิดฉายมาก
ทำหน้าที่เป็นเจ๊ดันป่าดันกันนะคุณ
ให้ลูกเดินตามเส้นทางที่รักคุณได้ติดตาม
โอ้โหนอกจากผลงานส่วนตัวแล้วก็ยังได้ขึ้นแจบนเวทีกับคุณพ่อแล้วด้วยนะ
แล้วเวทีไทเทคุณคอนเสิร์ตอย่างใหญ่คนเยอะ
เด็กตัวเล็กนิดเดียวกล้าขึ้นไปสุดยอดเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับไปสนั่นฮอเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะได้ดูภาพโอ้โหคุณหมอมีแล้ว